ทีนี้มาดูเรื่องของหนุ่มใหญ่สายเปย์ค่ะ
เขาบอกว่าไปหลงรักสาวร้านเสริมสวย

คบหาดูใจกันโอ้นานเลยนะคะเป็นปีเลยนะคะ
แต่เขาหายไปแล้วตอนนี้

หนี้สินไว้ทรัพย์สินที่มีอยู่สามสี่ล้าน
ให้เขาไปหมดเลยตอนที่คบกันนะคะ
สิ่งที่อยากจะร้องขอตอนนี้คือช่วยหน่อย
ช่วยฟ้องร้องเรียกทรัพย์สินคืนที
เพราะตอนนี้นอกจากจะมีหนี้แล้ว

หนุ่มสายเปย์รายนี้ชื่อว่านายสันทัศน์ทองอบอุ่นอายุหกสิบปี

บอกว่ามีหญิงรายหนึ่งทำอาชีพร้านเสริมสวย
ก็รู้จักกันนะชอบพอกันก็เลยคบหาดูใจมาระยะหนึ่ง

แต่หญิงสาวคนนี้ค่ะ
คือพูดตลอดดิฉันยังไม่อยากใช้คำว่าหลอกลวงนะ
คือเขาก็พูดนั่นแหละค่ะอยากให้ใช้เงิน
อยากจะมาให้ช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยนั่น

คือลักษณะพูดเหมือนกับทำให้คุณลุงเห็นใจ

มีคนมาแบบมาพูดแบบนี้ก็อยากจะช่วยดูแล
ใช่เอาทรัพย์สินที่มีเนี่ยนะคะ
ที่ให้เขาไปเนี่ยซื้อบ้านเอื้ออาทรให้
ซื้อบ้านนี้เอาไว้ทำร้านเสริมสวยนะ
เพราะว่าฝ่ายหญิงเขาอ้อนเขาก็อยากมีร้านเสริมสวย

รถเก่งคันนี้ซื้อให้ค่ะห้าแสน

ผู้หญิงคนนี้ก็เอารถไปจำนำอีกค่ะ

ให้ซื้อเครื่องทำมาหากิน

ที่ดินหนึ่งแปลงก็เอาไปจำนองอีกหนึ่งล้านบาท

รวมแล้วสิ่งของที่ศูนย์ไปในประมาณสามล้านบาทนะคะ
แล้วมันก็กลับกลายมาเป็นหนี้สินอีกต่างหาก
เพราะทุกอย่างจำนำทุกอย่างจำนอง

ก็หาเงินไปถ่ายคืนไม่ได้ไง ใช่

ผู้หญิงคนนี้ไปกับแฟนใหม่แล้ว
ก็ทิ้งหนี้ก้อนโตไว้แบบนี้นะคะ
ที่ตำรวจจะแนะนำให้เอาหลักฐานทั้งหมด
ไปร้องขอความช่วยเหลือ
ศูนย์คุ้มครองสิทธิ์และเสรีภาพประชาชนที่สะแก้ว
ช่วยฟ้องแพ่งเรียกทรัพย์สินคืนเอาไว้เลี้ยงชีพในยามแก่ชรา ค่ะ
นายสันทัศน์บอกว่าตัวเองทุ่มเทมากค่ะให้กับสาวคนนี้หมดเนื้อหมดตัว
ไม่อยากอยู่ด้วยหรอกเอาถามถึงตอนนี้ถ้าเขากลับมาจะทำยังไง
ก็ไม่อยากอยู่ด้วยตนเองก็คือไม่ว่าอะไร
ต่อไปนี้ตั้งหน้าตั้งตาทำงานแต่จะขอเงินคืนบางส่วน
เพราะตอนนี้มันไม่มีอะไรเหลือแล้วทุกวันนี้ต้องขี่รถซาเล้ง
ขายเสื้อผ้ามือสองหารายได้เลี้ยงชีพจากที่คนเคยมีเงินล้านนะคะ
ฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ ผมเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็หากินไปวันวัน
แล้วขายของก็ไม่ค่อยได้ครับรถเสียมั่ง
ไฟก็โดนตัดไปสองรอบแล้วหาส่งเขาไม่ทันไฟฟ้าครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับก็ขายผ้าเก่าอะเอาซาเล้งไปเนี่ย
ผมก็ถอดซาเล้งมารถคันนี้มาครับ ขายผ้าเก่าก็รองเท้า
ไปขายแถวทุ่งมหาเจริญแล้วก็ วัดไซทองนายาว
แล้วก็ ไปวางใหม่วันนั้นก็ไปรถพัง รถไม่ติด ขากลับ
ทำไม มีเงิน เป็นล้านขนาด นี้คุณ สันทัดเล่าให้ ฟังว่าผมเนี่ยเป็นหนี้เป็น สินแล้ว ก็ หากินต
ก่อนหน้านี้ไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะไปนานเลยสามสิบปีเลย
ไปหลายประเทศด้วยไม่ค่อยได้กลับมาไทยค่ะ
ชีวิตส่วนตัวเคยมีภรรยามาแล้วสามคน
คนแรกอยู่กินกันยี่สิบกว่าปีค่ะ

ทั้งหมดดูแลอย่างดีส่งเงินให้ใช้
แต่ก็มีเรื่องมีราวให้ต้องเลิกรากัน
กระทั่งมาเจอสาวร้านเสริมสวยคนนี้
หวังจะใช้ชีวิตร่วมกัน
แต่ก็มาพลาดแบบนี้อกหักอีกนะคะ

ช่วยรับเรื่องขอความช่วยเหลือ
แล้วก็จัดหาทนายช่วยเหลือด้านคดี

ส่วนฝ่ายหญิงผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ร้านเสริมสวย

ปิดร้านค่ะไม่มีใครอยู่เลย
เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่นะคะตอนนี้ตั้งทนายขึ้นมาแล้วค่ะ
ใช่เดี๋ยวต้องให้เรื่องข้อกฎหมายเนาะให้ทนายช่วยดูว่า
อันนี้มันจะเข้าข่ายเรื่องของการให้โดยเสน่หาไหมหรือไม่ยังไง
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
เป็นคุณลุงสายเปย์อีกคนนึงนะ